สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชา เขียดโมกค่ะ
ช่วงสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครจะไปเที่ยวนะคะช่วงเช้าเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่คล้อยบ่ายไปเมฆเริ่มครึ้มนะคะเพราะว่าฝนเนี่ยจะเน้นตกในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ
เนื่องจากประเทศไทยของเรายังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยประกอบกับยังคงมีหย่อมความร้อนนะคะ
ปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบนนะคะ
ลักษณะอากาศแบบนี้นะคะจะทำให้ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
เน้นตกหนักก็คือพื้นที่ภาคเหนือนะคะที่จะเห็นเป็นสีฟ้าเข้มแบบนี้
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาศัยบริเวณดังกล่าวต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนที่ยุโรปค่ะหลายประเทศต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนนะคะ
หนึ่งในนั้นคือเมืองไบรตันประเทศอังกฤษนะคะที่อุณหภูมิพุ่งสูงถึง สามสิบสอง องศาค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีประเทศสเปนนะคะอุณหภูมิแตะ สี่สิบ องศา

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ